คุณผู้ชมคะสำหรับปัญหานักเรียนนักเลงที่ยังคงมีอยู่
ถึงแม้ว่าคอสชบอกว่าใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการดำเนินการ
ก็คือเพิ่มบทลงโทษควบคุมตัวในระยะเวลาได้นานมากยิ่งขึ้น
ผู้ปกครองเองแม้กระทั่งสถาบันการศึกษาก็ต้องร่วมรับผิดด้วย
ถ้าหากว่าบุตรหลานหรือว่านักเรียนไปก่อเหตุรุนแรงเกิดขึ้น
ตอนนี้ตำรวจเขาก็เลยเดินหน้าในการเรียกคุยไม่ได้เรียกเฉพาะนักเรียนนักเลง
เรียกผู้ปกครองด้วยมาคุยนะคะตำรวจภูทรพระประแดง
จังหวัดสมุทรปราการค่ะก็ได้ดำเนินงานตามคำสั่งของคอสชเลย
ก็เรียกตัวทั้งผู้ปกครองทั้งนักเรียนนะคะที่ก่อเหตุรุนแรงมาคุยกัน
แล้วก็ฆาตโทษนะถ้าผู้ปกครองปล่อยปล่อยประละเลย
ให้เด็กไปทำผิดอีกเนี่ยก็จะต้องถูกลงโทษ
พันธุ์ตำรวจเอกภูมินสิงหสุดผู้กำกับการสพพระประแดง

เพื่อดำเนินการตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
ในการแก้ไขปัญหานักเรียนนักเลง
เขาก็นำมาเลยสำหรับวัยรุ่นคู่อาริที่เคยก่อเหตุวุ่นวายเนี่ย
เขาก็นำตัวมานั่งก้มหน้าก้มตากันแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องมาฟังมาปรับความเข้าใจมาคุยกันหน่อย
คือเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการดำเนินการหลายกลุ่มนะคะ
ก็นำวัยรุ่นคู่อริแปดคนพร้อมผู้ปกครองไปนั่งพูดคุยกัน
ร่วมกับทหารจากกองพันธานราบที่เก้า
นักสังคมสงเคราะห์ในเขตอำเภอพระประแดง
ตัวแทนของสถานศึกษาของน้องนักเรียนเหล่านี้เนี่ย

กลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาส

ปากซอยนครเขื่อนขันสี่
ตรงข้ามธนาคารกรุงเทพสาขาพระประแดง
นี่คือกลุ่มแรกที่นำตัวมาคุย
แล้วก็มีกลุ่มเยาวชนที่มั่วสุมกันด้วย
ที่มีการถูกแจ้งข้อหาไปแล้วว่ามั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ใช้กำลังประทุษร้ายพยายามทำร้ายร่างกาย
พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
กลุ่มนี้ก็ถูกเรียกตัวมาคุยเหมือนกัน
โดยมีการทำทันบนค่ะสองปี

หลังจากนี้ถ้ากลุ่มเหล่านี้ก่อเหตุอีกก่อเหตุซ้ำอีก
ก็จะถูกเรียกเงินประกันแล้วก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ

ผู้ปกครองก็จะถูกดำเนินคดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ฐานยุโยงส่งเสริมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร
ถ้าหากว่ายังปล่อยให้ลูกหลานมาก่อเหตุอีก
คือพอมาตรการนี้ออกมาหลายคนเลยนะคะทั้งในโลกออนไลน์เลยก็ดี
หรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านส่งไลน์ส่งคอมเมนต์เข้ามา
หลายคนเห็นด้วยเพราะว่าหลายคนพูดมานานแล้วว่า
แบบนี้แล้วผู้ปกครองสถาบันเองควรจะต้องรับผิดชอบร่วมด้วยกับบุตรหลาน
แต่ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งก็มองเหมือนกันว่าแบบนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือเปล่า
ต้นเหตุจริงอยู่ที่ไหนควรจะต้องแก้จากต้นต่อไหม
ซึ่งเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ
เอกภัยบูลคุ้มฉายาก็ออกมายอมรับเหมือนกัน
บอกว่าการแก้ปัญหานี้เนี่ยถือเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุจริงค่ะ
ซึ่งการออกมาตรา สี่สิบสี่ ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
เป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุเพราะปัญหานี้เนี่ยสะสมมานานแล้ว
จะใช้เวลาแก้แค่ หนึ่งถึงสอง ปีคงจะเป็นไปได้ยาก
เพราะว่าปัญหานี้ถ้าลองมาไล่เรียงกันดู

ประกอบไปด้วยสถาบันแรกคือสถาบันครอบครัว
ซึ่งก็จะเป็นพฤติกรรมการเรียนรู้จากคนในครอบครัว
สถาบันที่สองก็คือสถานศึกษา
จะเป็นการสังเกตแล้วก็เห็นพฤติกรรมก้าวร้าวจากเพื่อน
ตรงนี้เนี่ยเกิดตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาเป็นต้นไปเลยนะคะ
และสถาบันสุดท้ายอันนี้สำคัญเหมือนกัน

เพราะว่าเด็กเนี่ยเกิดการเรียนแบบพฤติกรรมก้าวร้าวผ่านสื่อต่าง
ต้องยอมรับนะคะว่าสามสถาบันนี้
ก็เป็นต้นเหตุสำคัญที่นำไปสู่การทะเลาะวิวาส

เพราะฉะนั้นถ้าหากจะต้องควบคุมทุกตารางนิ้ว

เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดสามสถาบันนี้แหละ
ที่ควรจะต้องช่วยกันแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังด้วยค่ะ